ในภาวะนี้เราก็ยังคงต้องฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะ
ไทยรัฐกรุ๊ปพร้อมกับภาคเอกชนค่ะได้ร่วมสนับสนุนชุดตรวจโควิดแบบ
ประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่ไม่เข้าถึงการตรวจของภาครัฐนะคะ
นี่คือโครงการปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อค่ะ ที่ไทยรัฐกรุ๊ป
ตั้งแต่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งก็มีพันธมิตรภาคเอกชนและประชาชนร่วมระดมเงินสนับสนุนนะคะ
วันนี้ค่ะไทยรัฐกรุ๊ปส่งมอบอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ชุดตรวจให้กับจิตอาสากลุ่มเส้นได้นะคะ
สั่งให้ชุดตรวจฟรีให้ประชาชนและอนุญาตให้ขายชุดตรวจในราคาที่จับต้องได้ค่ะ
คุณจิตสุภาวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์ไทยรัฐกรุ๊ปได้กล่าวถึงโครงการในครั้งนี้ว่าขอขอบคุณความร่วมมือจากพันธมิตรทุกภาคส่วนนะคะ
ที่ร่วมสนับสนุนเงินเข้ามาจำนวนมาก จนทำให้ไทยรัฐกรุ๊ปทำได้เกินจากเป้าหมายที่วางไว้รวมทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย ชุดตรวจค่ะ
และด้วยความร่วมแรงร่วมใจของพันธมิตรภาครัฐบาลและเอกชนก็ทำให้ปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นได้จริงในระยะเวลารวดเร็วนะคะ
ก็หวังว่าปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อในครั้งนี้จะได้เป็นส่วนหนึ่งของกลไกสังคม
ผลักดันให้ร่วมกันฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยกัน แล้วก็ขอให้คำมั่นว่าพันธกิจที่สำคัญของเราก็คือพร้อมยืนหยัดเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่จะร่วมกันพาประเทศไทยก้าวผ่านทุกวิกฤตไปด้วยกันค่ะ
เหลืออยู่แล้วค่ะก็คือเป็นคนไทยด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ
แต่ว่าเราก็หวังว่ามันจะไม่ต้องมีสถานการณ์ที่มันวิกฤต
เหมือนกับในช่วงประมาณกลางปีที่ผ่านมาอีกแล้วเนี่ย
หลังจากนี้ก็คืออยากจะให้สถานการณ์โดยรวมของประเทศ
จนมันมันไม่ต้องมีความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่จะมาแบบเออช่วยพากันให้ทั้งประเทศ
แบบไปข้างหน้าต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นค่ะ
ขณะที่คุณคริสโปรตนันนะคะหนึ่งในผู้ก่อตั้งกลุ่มเส้นได้
ก็ได้ขอบคุณไทยรัฐกรุ๊ปและเอกชนนะคะที่ได้สนับสนุนชุดตรวจนะคะ
จากนี้ก็จะนำไปตรวจคัดกรองให้กับประชาชนในพื้นที่ภาคใต้
โดยเฉพาะที่ภูเก็ตและเขตสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ซึ่งยังขาดบุคลากรทางการแพทย์และจิตอาสาในการช่วยเหลือประชาชนค่ะ
ขอขอบคุณทางไทยรัฐนะครับและพันธมิตรมากนะครับ
กับที่คนที่เป็นประชาชนนะฮะ

ปัจจัยหนึ่งในการที่จะจำกัดการระบาดครั้งนี้ได้ครับ
ทางกลุ่มเส้นได้นะคะได้ทำสถิติผู้ติดเชื้อจากการตรวจไว้เนี่ย
ตอนนี้คิดเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ จากการตรวจ หนึ่งร้อย คนนะคะ
ซึ่งลดลงจากเดือนที่แล้วที่เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ จากการตรวจหาเชื้อ หนึ่งร้อย คนนะคะ
นี่ค่ะทางไทยรัฐกรุ๊ปก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ
พันธมิตรทุกท่านทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะ
คุณผู้ชมด้วยค่ะที่ร่วมกันสนับสนุนภารกิจในครั้งนี้นะคะ